แต่คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคู่รักนักสู้ตัวจริงเสียงจริงนะสำหรับพี่บอยพีซเมเกอร์และพี่เจี๊ยบพิจิตราค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดีว่าเขาเนี่ยผ่านมรสุมด้วยกันมาทั้งคู่นะคะ
ฝ่าฟันหนี้สินกว่าห้าสิบล้านบาทมาแล้วตอนนี้จับมือกันแน่นกว่าเดิมนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันแบบไม่ย่อท้อแล้วยิ่งสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้งานแสดงงานคอนเสิร์ตเนี่ยหายเกลี้ยงเลย
พี่บอยก็เลยขอโพสต์ ไอ จี ส่งกำลังใจให้กับตัวเองและภรรยารวมถึงชาวไทยทุกคนว่าผ่านมาแล้วทุกวิกฤตเราจะมาตายเพราะโควิดไม่ได้นะ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนอกจากนี้นะคะฝ่ายชายก็ยังพาแฟนนี่ไปดูเรือนหอที่ทั้งคู่รอคอยมานานหลังใหญ่หลังโตมากนะคุณ
เรียกว่ามีความคืบหน้าไปเยอะมากโดยพี่บอยหวังจะให้เสร็จก่อนวันเกิดเจ้าตัวก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ
เอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นไปกับทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะคือคู่นี้เนี่ยนะ หลายๆคนลุ้นมาก อยากให้แบบว่ามีความสุขสักทีนึงหลังจากที่ โอ้โหฝ่าฟันมรสุมฝ่าฟันวิกฤตมาเยอะแยะมากมาย ค่ะ ใช่
แล้วเนี่ยพอเราเห็นเรือนหอก็ชื่นใจแทนเนาะคุณเนาะ
ไม่ธรรมดานะจับมือกันปลดหนี้หลักสิบสิบล้านแบบนี้ได้ถือว่าพิสูจน์รักแท้กันมาแล้วในช่วงที่ลำบากที่สุดของชีวิตครั้งหนึ่งนะคะสุดยอดเลยค่ะ